พาคุณผู้ชมมาดูการทลายบ่อนพนันที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองค่ะส่วนที่กำลังกันนะคะ
หลังจากนั้นก็เข้าไปทลายบ่อนไฮโลอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ขออภัยนะคะชาวบ้านเขาร้องเรียนเข้าไปบอกว่า
เชียร์กันเสียงดังสูงสูงต่ำต่ำ
จากนี้คนที่มาเล่นจอดรถกีดขวางการจราจร
เจ้าหน้าที่แอบเข้าไปวิธีการแอบเป็นแบบไหน
แล้วคนที่เจอตำรวจเขาหลบหนีไปอยู่จุดไหนบ้างของบ้านเนี่ยนะคะ

เต็มเลยนะ ลงเลยครับ
ดูครับรองเท้า เจ้าบ้านก็อยู่นี่แหละครับเจ้าบ้านนะนะ
บุกเข้าไปตอนแรกขออภัยนะคะ
โดนถีบหงายเลยค่ะคนแรกที่เข้าไปเนี่ยนะคะ
หงายหลังมาเลยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเขาก็เข้าไปได้ส่วน
นี่คือวิธีของเจ้าหน้าที่ทำทีเป็นคนขายเฟอร์นิเจอร์
ค่ะนอนอยู่ที่หลังรถกระบะแล้วก็เร่ขายเฟอร์นิเจอร์แบบนี้นะคะ
ที่ทำแบบนี้เพราะว่าถ้าเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่ามีคนดูต้นทาง
แล้วทำให้จับไม่ได้บ่อนนี้สามครั้งแล้วก็เลยต้องเปลี่ยนวิธี
จนเจ้าหน้าที่กลายมาเป็นคนขายเฟอร์นิเจอร์ล่าสุดนี้นะคะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ
ฝ่ายปกครองมหาสารคามนำกำลังไปปิดล้อมบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่บ้านกุฎประดุกหมู่ที่สองอำเภอชื่นชม
หลังจากที่สืบทราบว่าตรงนี้เป็นบ่อนพนันไฮโลนะคะ
พอนักพนันเห็นเจ้าหน้าที่เข้าไปตกใจค่ะ
พยายามวิ่งหนีบางคนไปอยู่ในห้องนอน
ทำทีเป็นนอนหลับอยู่บางคนอยู่หลังตู้เสื้อผ้าก็มี
บางคนแบ่งที่กันอยู่ในตู้เสื้อผ้าก็มีค่ะ
แต่สุดท้ายหนีไม่รอดนี่เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่เขาพาไปดู
ที่ในห้องนอนนี้นะคะบางคนก็อยู่หลังตู้เสื้อผ้า

สำหรับนักพนันที่ถูกจับกลุ่มเนี่ยมีทั้งหมดสิบแปดราย
อกจากนี้เจ้าหน้าที่ได้อุปกรณ์การเล่นพนันเงินสด สามร้อยห้าสิบ บาทด้วยนะคะ
นายประพันธ์ศักดิ์บุตรรัฐเป็นป้องกันจังหวัดมหาสารคาม
เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้มีชาวบ้านในพื้นที่ร้องเรียน

บอกว่ามีนักพนันเป็นชาวบ้านนอกพื้นที่
ลักลอบเข้ามามาเล่นพันการพนันที่บ้านหลังนี้เนี่ยนะคะ
จอดรถกีดขวางการจราจรส่งเสียงดัง
สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน
ก็คือลักษณะเขาเชียร์กันนี่แหละเวลาเขาเล่นไฮโลกันนี่นะคะ
ดูลักษณะแล้วไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเลย
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาจับนะคะ
ต่อมาเจ้าหน้าที่วางแผนในการเข้าปิดล้อมจับกลุ่ม
แต่ไม่ได้มีการบอกพี่กัดให้เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่ม
ได้ทราบล่วงหน้าเพราะเกรงว่าข่าวมันจะรั่ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยนำกำลังไปปิดล้อมมาแล้วสามครั้ง

เพราะว่ามีคนบอกก็เลยทำให้ไม่สามารถจับนักพนันได้
แต่ครั้งนี้เจ้าหน้าที่เขาเก่งนะคะ
วิธีการในการบุกจับกลุ่มครั้งนี้ทำทีเป็นพ่อค้าขายเฟอร์นิเจอร์
นี่ค่ะเป็นรถปิดแบบนี้นะ

แล้วก็เอาชั้นไม้เนี่ยชั้นไม้เห็นไหมคะ
เป็นลักษณะของเก้าอี้ไม้มาวางไว้ตบตา
ให้เจ้าหน้าที่ซ่อนตัวมาที่หลังรถกระบะพร้อมกับเก้าอี้
พอถึงบ้านเป้าหมายลุกขึ้นเลยค่ะ
แล้วก็วิ่งเข้าไปจับกลุ่มนักพนันอยู่ภายในบ้านเลยนะคะ
ในช่วงไปจับกลุ่มเนี่ยมีผู้คุณยายคุณยายคุณยายหนึ่งคนค่ะ
หนีไปซ่อนตัวอยู่ในห้องนอน

เนี่ยค่ะถามว่าคุณยายคุณยายมาเล่นพนันหรือเปล่า
คุณยายก็รับแหละมาเล่นแต่เล่นเพลินแก้เบื่อ
เอาเงินไปซื้อหมากซื้อพลูคุณยายตอบแบบนี้นะคะ
คุณยายของกลางติดมือเลย แต่ว่าคุณยายก็นี่แหละค่ะ เอาไปเล่นไฮโล
เอาเงินไปซื้อหมากซื้อพลู สี่สิบบาทเอง
แต่สี่สิบบาทมันเป็นของกลางไงคะคุณยาย

ว่าคุณยายจะได้หรือคุณยายจะเสียก็ตามนะคะ

ส่งพนักงานสอบสวนสพชื่นชมดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ

จะสูงจะต่ำ อยู่ที่เขย่า อยู่ที่เราแทง
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยโดนจับกุมไปได้นะคะนักพนันไฮโลนะคะมาดู